คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่นครพนมค่ะเป็นเรื่องราวของเด็กนักเรียนชั้นป หก เท่านั้นอายุ สิบสอง
พกระเบิดปิงปองใส่กระเป๋ากางเกงไปโรงเรียน พกใส่กระเป๋ากางเกงแล้วไปหยอกล้อเล่นกับเพื่อนเพื่อนก็ไม่รู้เด็กผู้ชายเล่นกันอะ อ่า
เพื่อนดันเตะแล้วเตะใส่กระเป๋าที่มีระเบิดปิงปอง ระเบิดสิคะคุณผู้ ชม เจ็บทั้งคู่เลยสองคน นี่ค่ะเช้าวันนี้เลยนะคะเจ็ดโมงครึ่ง เป็นยังไง นั่นไง โอ้โห
ตำรวจสภ.บ้านแพงพร้อมด้วยกู้ชีพโรงพยาบาลอำเภอบ้านแพงไปช่วยนะคะนักเรียนชายสองคนนี้ค่ะเรียนอยู่ชั้นป หก โรงเรียนแห่งหนึ่งที่นครพนม
นอนเจ็บอยู่หน้าโรงเรียนร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยค่ะ เด็กชายบอมนามสมมุติอายุสิบสองแรงระเบิดทำให้เกิดแผลฉีกขาดที่ต้นขาซ้าย ที่หน้าขาเพราะใส่ระเบิดไว้ในกระเป๋ากางเกงฝั่งนี้ไง โอ้โหดู สิตายแล้ว
โดนกระเป๋ากางเกงเพื่อนดันมีระเบิดเนี่ยแผลลึกถึงกระดูกเลยนะคะสองคนนี้เป็นเพื่อนกันเรียนชั้นเดียวกันเจ็บทั้งคู่

เด็กชายบอมพกระเบิดปิงปองใส่กระเป๋ากางเกงไปโรงเรียน
แล้วไปเล่นกันกับเพื่อนเล่นกันกับน้องเบิ้ล
ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนมีระเบิดอยู่ในกระเป๋ากางเกง
เตะไป โดนพอดีระเบิดเลย
คือมันไม่ใช่การทำร้ายร่างกายอะไรกันเลยค่ะเจ้าหน้าที่บอก
มันก็คือการรู้เท่าไม่ถึงการของเด็ก
เรื่องคดีความเนี่ยค่ะก็ต้องคุยกับผู้ปกครองด้วย
หาที่มาว่าเอ๊ะยังไงเนี่ยเด็กอายุสิบสองอยู่ปหก

พ่อแม่ผู้ปกครองและโรงเรียนก็ต้องตรวจสอบให้คำแนะนำด้วย
เราไปถามผู้มนุยการโรงเรียนเลยนะคะ
นายลิขิตพิมพ์คำอายุห้าสิบสี่ผอ.โรงเรียนอนุบาลบ้านแพง
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุทั้งคู่เขาก็เล่นกันหน้าโรงเรียนนะคะ

ก็อยู่แถวร้านขายของชำ
น้องเบิ้ลอายุสิบสองเนี่ยเตะเข้าที่กางเกงของน้องบอมอายุสิบสอง
แล้วกระเป๋ากางเกงของน้องบอมมันมีเหมือนระเบิดปิงปอง
เหมือนกับว่าไปซื้อมาผอโรงเรียนบอกว่าน้องไปซื้อมาจากร้านแถวนั้น
แล้วน้องมาดัดแปลงด้วยนะให้มันแรงขึ้น
แล้วพอโดนเตะกระแทกเข้าไปมันระเบิดสิคะ
ผอโรงเรียนยืนยันว่าน้องไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้ทำร้ายร่างกายกัน
แต่ไอ้ประเด็นเรื่องพกระเบิดปิงปองไปโรงเรียนเนี่ย
รองสารวัตรสอบสวนสพบ้านแพงก็บอกว่าพอได้รับแจ้งเหตุ

รายงานไปที่ผู้กำกับสภ.บ้านแพง

ก็ยืนยันอีกว่าไม่ใช่ทำร้ายร่างกายกันจริงนะคะ
เป็นเรื่องของเด็กที่รู้เท่าไม่ถึงการพกระเบิดปิงปองแบบประดิษฐ์เอง
ใส่กระเป๋ากางเกงไปโรงเรียนด้วย
แล้วนี่แหละเพื่อนมาหยอกล้อเตะเข้าไปมันระเบิดนะคะ
ก็เจ็บกันทั้งคู่เดี๋ยวรอคุยกับผู้ปกครองค่ะ

ว่าระเบิดเนี่ยตกลงไปซื้อมาร้านแถวนั้นเหมือนที่ผอโรงเรียนบอก

แล้วเด็กอายุสิบสองอยู่ปหกนี่ดัดแปลงระเบิดปิงปองให้มันแรงขึ้นเนี่ยนะ
ทำเองเลยเหรอเดี๋ยวต้องคุยกันเพิ่มในประเด็นต่างเหล่านี้ค่ะ
ข้างในนี้มันมีพวกดินปืนอะไรเฉยแต่เด็กเนี่ยมาแกะออกเลย
ก็เลยเอาก้อนหินใส่ให้มันใหญ่ให้มันใหญ่นะเอาก้อนหินใส่ก้อนหินเก็บก้อนหินใส่ก็เลย ห่อ ห่อด้วยสก๊อตเทป
มีคนเห็นเหตุการณ์นะคะเป็นเจ้าของร้านขายของชำหน้าโรงเรียน

น้องเบิ้ลเดินเซมาซุดอยู่หน้าร้าน
และแจ้งตำรวจให้มาช่วยส่งโรงพยาบาล

รู้แต่ว่ามันดังบุ้มเลย
ผู้กำกับสภ.บ้านแพงก็ขยายผลได้รวดเร็วอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะ
รู้แล้วว่าน้องไปซื้อระเบิดปิงปองจากไหน
ไปซื้อจากร้านที่ตลาดสดอำเภอบ้านแพง
ก็ไปตรวจเลยร้านนี้มีอะไรบ้าง
มีดอกไม้เพลิงมีประทัดมีระเบิดปิงปอง ดูสิ

พอไปตรวจค้นก็ต้องจับกลุ่มเจ้าของร้านนะคะ
ของกลางเยอะมาก
ประทัดจีน สี่ร้อยแปดสิบสี่ ตับ
ประทัดลูกบอลสิบแปดถุง
ถุงละร้อยลูกรวมแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย ลูก
พลุไฟกระบอกใหญ่สิบแปดแพ็ค

พลุไฟกระบอกเล็กยี่สิบสามแพ็ค

โอ้โหแล้วขายให้เด็กเนี่ยนะ
เด็กปหกอายุสิบสองเนี่ยนะ
ถูกแจ้งข้อหาจำหน่ายดอกไม้เพลิงโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลย
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องช่วยสอดส่องดูแลเนาะแล้ว
ร้านเนี่ยมาลักลอบขายแล้วดันขายให้เด็กอีกต่างหาก

แล้วนี่ท่าทางจะตุนเอาไว้ช่วงลอยกระทงด้วยเนี่ย

แล้วเด็กก็แหมตามภาษาเด็กอะ
แต่ตรงดัดแปลงเนี่ยมันถึงขั้นไปดัดแปลงให้มันแรงขึ้นอีกนะ

น่าจะเข็ดแล้วนะน้องน่าจะเข็ดแล้วนะ